เช้าวันนี้ไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วม

เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่จะรับมวลน้ำก้อนใหญ่
เขื่อนลำเปล่าในจังหวัดกาลสินนะคะ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

เป็นถนนที่จะเข้าไปยังหมู่บ้านโพชัน

ซึ่งทั้งสามหมู่บ้านนั้นอยู่ในตำบลนางาม
แล้วก็เป็นพื้นที่สุดท้ายที่รับน้ำนะครับ
จากลำน้ำยังที่ไหลบ่าลงมาจากตำบลวังหลวง
ตำบล นาแซงและก็ตำบลบึงเกลือนะครับ
ซึ่งสามตำบลนี้อยู่ทางด้านบนของตำบลนางาม

พบว่าพื้นที่ของบ้านโพตากนั้นได้รับผลกระทบมากที่สุด
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ปลายน้ำที่ได้รับน้ำ
จากลำน้ำยังและก็ลำน้ำชีนะครับ
นอกจากนี้นะครับชาวบ้านในพื้นที่นั้น
ยังต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่จะไหลบ่าลงมาอีกระลอก
หลังจากที่เขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เร่งระบายน้ำออกมาจากเขื่อนมาตามแม่น้ำชี

แล้วก็บรรจบกับแม่น้ำยางบริเวณบ้านโพตากแห่งนี้
วันละ สามสิบ ล้านลูกบาทเมตร
ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นต่างก็ต้องเตรียมตัวที่จะขนย้าย
รวมถึงเตรียมตัวที่จะอพยพหากเกิดสถานการณ์ที่ฉุกเฉินขึ้นนะครับ
พื้นที่ทางการเกษตรกว่า สามหมื่น ไร่ทั้งนาข้าวแล้วก็พืชสวนไร่นาต่างๆ
ภายในตำบลนางามอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกแทนที่ไปด้วยน้ำจำนวนมหาศาลไหลท่วมเต็มทุกพื้นที่
ส่วนบริเวณพื้นผิวถนนน้ำก็ไหลเชี่ยว
ทำให้บางจุดถนนพังเสียหาย
รถเล็กไม่สามารถสัญจรข้ามไปได้นะครับ
ต้องอาศัยเรือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารและของชาวบ้านเอง
จะนำรถเข้าไปต้องเป็นรถยกสูงหรือรถ จี เอ็ม ซี ของทหารในการเข้าพื้นที่เท่านั้นสำหรับพื้นที่ตำบลนางามนะครับมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด เก้า หมู่บ้านจาก สิบหก หมู่บ้านพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายไปแล้ว
ประมาณ สามหมื่น ไร่บ้านเรือนประชาชนจมอยู่กับน้ำ
ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หลังคาเรือน
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้ว สามพันเจ็ดร้อย คน
โดยพบว่าพื้นที่หมู่ที่หกบ้านโพตากนะครับ
ได้รับผลกระทบมากที่สุดชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยสามสิบหลังคาเรือน
ประชาชนกว่า ห้าร้อย คนถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเต็มทุกพื้นที่
พื้นที่บ้านโพตากนะครับถือเป็นพื้นที่ปลายน้ำสุดท้ายของอำเภอเสรภูมิ
ที่รับมวลน้ำมาจากตำบลวังหลวงตำบลนาแซงและก็ตำบลบึงเกลือนะครับ
ที่จะไหลลงสู่ลำน้ำยังจากนั้นก็จะไหลมาบรรจบกับลำน้ำชี
บริเวณบ้านโพตากแห่งนี้และชาวบ้านที่นี่นะครับ
ยังไม่สามารถประเมินสถานการณ์น้ำได้ เนื่องจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ก็เร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนลงลำน้ำชีวันละประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ส่งผลให้หากมวลน้ำก้อนนี้มาถึงจุดดังกล่าวนะครับ
ก็จะทำให้บ้านโพตากนั้นมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ประเมินว่านะครับ
น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการแก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับ
ทางทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้มีการประสานไปยังกรมชลประทาน
ให้นำเครื่องผลักดันน้ำจำนวนเก้าเครื่องมาพร่องน้ำออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ส่วนหน่วยงานต่างนะครับที่ได้ทราบข่าวถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านนั้น
ต่างก็เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านมีทั้งจิตอาสาจากมูลนิธิต่าง
ก็บริจาคสิ่งของนะครับแล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้านในครั้งนี้ด้วย
ท่ามกลางรอยยิ้มของชาวบ้านที่มอบให้เป็นการตอบแทนน้ำใจของจิตอาสาเหล่านี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้ พบว่านะครับมีพนังกั้นน้ำลำน้ำชีนะครับ
ขาดเป็นทางยาวกว่า ยี่สิบ เมตร ที่บริเวณเลิงเปลือยนะครับ
หมู่ที่เจ็ดตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ทำให้ลำน้ำชีเอ่อเข้าท่วมพื้นที่นาหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปด
หมู่ที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสาม ของตำบลโพใหญ่นะครับ
และก็หมู่ที่เก้าของตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพร
คือพื้นที่ทางการเกษตรในขณะนี้ได้รับความเสียหายแล้วประมาณ ห้าพัน ไร่นะครับ
แล้วก็จากการสรุปในเบื้องต้นนะครับเมื่อวานนี้ทางทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้ประกาศเขตการให้ช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เก้า อำเภอ
มีประชาชนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมแล้ว สามหมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะครับ
นาข้าวเสียหายสองแสนไร่และก็ถนนนะครับ
เสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก สาย ฝายกั้นน้ำ สามสิบหก แห่ง
สะพานยี่สิบสองแห่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับ
ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
และด้านหลังผมนะครับก็เป็นภาพของน้ำที่ไหลเชี่ยวมา
ยังบริเวณถนนซึ่งก็ได้รับ มวลน้ำตรงบริเวณ
นะครับจากตำบลวังหลวงตำบลนาแซง
แล้วก็ตะบนบึงเกลือซึ่งอยู่ด้านบนของตำบลนางาม
แล้วก็หากประชาชนท่านใดนะครับที่จะเข้าไปยังหมู่บ้าน
กุดเรือบ้านโพชันและก็บ้านโพตากนั้น
ต้องใช้รถของทหารหรือไม่ก็เรือเท่านั้นนะครับ